หนุ่มน้อยสามคนครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน

แต่ด้วยที่วันนั้นมีงานอาชีพต้องทำ

เขาบอกว่าเนี่ยนะมองไกลเนี่ยนึกว่าใส่หมวกกันน็อก

นี้ให้ผ่านก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
เพราะน้องมีกิจกรรมที่โรงเรียนต้องพกหม้อพกกระทะไปด้วย

นี่หนุ่มสามคนยืนให้นักข่าวถ่ายภาพแบบนี้
ก็มีเด็กชายหิมรันอายุสิบสี่ปี
เป็นคนขี่ที่คนเอาหม้อคอบหัวนะฮะ
เด็กชายเฉลิมชายแล้วก็เด็กชายคมกริจ
ก็ซ้อนท้ายกันไปสิบสี่ทั้งสามคน

นี่นะก็มีวิชาทำอาหารนะครับ

พอเจอตำรวจตั้งด่านถูกเรียกว่ากล่าวตักเตือน
ไม่ยอมสวมหมวกกันน็อกนะครับ

ตำรวจโรงพักเมืองนครนายกเจ้าของโพสต์
บอกว่าตั้งด่านกวดขันจราจรอยู่
มองไกลเอ๊ซ้อนสามกันมา

สวมแต่พอมาดูใกล้ไอ้ที่สวม

ถ่ายดู ถ่ายดูซะละกันก็เลยเรียก
เรียกไปตรวจสอบพอรู้ว่าอ๋อเอาหม้อมาใส่แทน
ก็ถ่ายรูปแซวสนุกไปแต่ก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
ดูคือแบบไม่อยากให้น้องเป็นอันตรายถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุไง
แล้วก็ให้เด็กทั้งสามคนไปติดต่อขอรับหมวกได้ฟรีที่โรงพักนครนายก
คราวหน้าคราวหลังก็เอาหมวกใส่แทนหม้อแล้วกันเนอะ